สุนัขตัวหนึ่งถูกนำไปผูกทิ้งไว้บริเวณเสาใต้สะพานเทพสุดาที่เขื่อนลำปาว
สุนัขตัวนี้อาจจะตายก็ได้ มันทั้งหนาวทั้งหิวโซและใครเอามาผูกไว้แบบนี้
คนที่ไปพบและไปช่วยเหลือเขาบอกว่าเป็นมนุษย์ใจบาปเลยนะเขาว่าแบบนี้นะ
คลิปนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเต็มอีกครั้งหนึ่ง
และข้อความระบุไว้แบบนี้เลยนะครับ
บอกว่ามนุษย์ใจบาปช่างทำได้เอาหมามาปล่อยกลางน้ำ
ภาพดังกล่าวเป็นคลิปวิดีโอที่ตัวเขาเองนำเรือเข้าไปช่วยสุนัขตัวหนึ่ง
ซึ่งมองไปไกลเห็นแช่น้ำอยู่บริเวณเสาใต้สะพานเทพสุดา
ที่เขื่อนลำเปล่าอำเภอสหัสขันจังหวัดกาลสินนะครับ
ตัวเขาเองเนี่ยก็พอเห็นแบบนี้ตอนแรกมองไกลเอ๊ะมันตัวอะไร
อะไรขาวแบบนั้นแล้วมันอยู่กลางกลางน้ำเลยอะ เออพอขับเรือเข้าไปใกล้ๆ น่ากลัว
ถึงกับตกใจเลยเพราะว่าเป็นสุนัขแล้วก็มีเชือกผูกล่ามติดไว้
ล่ามที่คอไว้มัดกับเสาสะพาน
เขาคาดว่าเจ้าสุนัขตัวนี้อาจจะมีคนมาปล่อยทิ้งไว้
หรือจะเป็นสุนัขของชาวบ้านที่หาปลาและมาผูกไว้
มันก็ไม่น่า ผูก ไว้เออลืม ได้ด้วยเหรอ แล้วก็ ลืม แล้วก็ลืม
คาดว่ามันน่าจะแช่อยู่ในน้ำมาประมาณสองวันแล้ว
ผู้ชายคนนี้นะเขาก็ขับเรือบึ้นเข้าไปเรียกเจ้าสุนัข
แล้วตัวเขาก็ลงไปช่วยนะครับแล้วก็ลงไปช่วย

ดูสุนัขนี่มันยืนนิ่งเลยมันหนาวเหน็บอยู่แบบนั้นนะ
เขาเอาขึ้นเรือมาเอามาขึ้นฝั่งให้อาหาร
แล้วก็หลังจากโพสต์ดังกล่าวมีการแชร์ออกไปบนโลกโซเชียล
ทำให้มีผู้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากเลย
เพราะสงสารสุนัขที่เจ้าของนำมาผูกทิ้งไว้บริเวณดังกล่าว
ซึ่งหากนำขึ้นเรือมาด้วยแล้วลืมไว้จริง
ก็ไม่ควรจะเอาเขาขึ้นเรือมาตั้งแต่แรก ใช่

มาหาปลาแล้วพาเขามาด้วยแล้วมาผูกไว้ที่
คือตรงนี้มันเป็นจุดที่เสี่ยงมาก

คือตอนผูกน้ำมันอาจจะไม่ขึ้นถึงตรงที่มันยืน
ตรงที่สุนัขมันยืนแต่ทีนี้พอน้ำมันขึ้นแล้วเนี่ย
สุนัขมันอาจจะจมน้ำจมท่าตายได้นะฮะ
ก็เป็นเรื่องราวและปฏิบัติการของผู้ชายคนหนึ่ง
ที่มาพบเจอสุนัขอยู่ในจุดที่มันไม่น่าจะอยู่ได้